มาดูข่าวนี้ครับน้ำตาลูกผู้ชายผู้ชายคนนี้หลั่งน้ำตาตัวเอง
เพราะว่ารักเป็นห่วงคิดถึงเมียรักคิดถึงลูกน้อยอายุสามขวบ
เมียกับลูกสามขวบหนีเขาไปครับ เขาบอกว่าทำไมล่ะอ้าว
เตือนหน่อยว่าหน่อยติหน่อยเมียน้อยใจ

แล้วเขาบอกว่าลูกเนี่ยสามขวบเดี๋ยวปีหน้าจะต้องเข้าโรงเรียนแล้วนะ

กลับมาอยู่ด้วยกันพ่อแม่ลูกเหมือนเดิมเถอะ
ห่มร้องไห้ครับหลังจากที่มีการโพสต์เฟซบุ๊คเล่าเรื่องราวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

และคุณผู้ชมครับอยากให้ติดตามเรื่องนี้จนจบนะ

มันมีความสลับซับซ้อนหลายเรื่องหลายมิติมาก
นี่กำลังสงสัยเลยเนี่ยว่าคำว่าโอละพ่อเนี่ยยังไง

แล้วฟังเรื่องราวที่ผมกำลังจะเล่าให้ฟังเริ่มเรื่องจากว่านายบัณฑิตอายุสามสิบเก้า
นายบัณฑิตเนี่ยมีอาชีพขับแท็กซี่ครับ
โพสต์เฟซบุ๊กเล่าเรื่องราวสุดสะเทือนใจแล้วก็มีภาพวงจรปิด
ตามหาเมียของเขาชื่อว่าเปียแล้วก็ลูกชายอายุสามขวบเองครับ
เขาบอกว่าขออนุญาตตามหาแฟนแล้วก็ลูกครับ
นี่นะฮะตรวจสอบแล้วเหตุการณ์เกิดขึ้นคืนวันที่เจ็ดกันยาตีสองครึ่ง

เจ้าตัวเนี่ยไปเตือนเมียเรื่องที่เมียติดโซเชียล
เมียซึ่งอยู่ด้วยกันมา สิบเก้า ปี
ย้ำนะครับอยู่กันมา สิบเก้า ปีมีลูกด้วยกัน สาม คน
ครอบครัวนี้มีห้าคนพ่อแม่ลูก

แล้วขอแยกไปอยู่ที่บ้านแม่ก็คือบ้านของแม่ยาย
ค่ะ นะฮะที่ปักเกร็ดนนทบุรี
กับลูกน้อยอายุสามขวบลูกคนเล็ก
ส่วนตัวนายบัณฑิตเนี่ยอยู่กับลูกอีกสองคน
บ้านพักของเขาอยู่ที่ปฐุมธานีครับ
ทำหน้าที่ในฐานะพ่อในฐานะสามี
ก็ขับรถ ดูแลลูกๆสองคนที่บ้านปทุมธานีบ้าง
ขับไปเยี่ยมเมียที่บ้านแม่ยายบ้างกับลูกคนเล็ก
ก็ทำแบบนี้เป็นกิจวัตรตามปกติครับ

หลังเหมือนว่าความสัมพันธ์จะเริ่มดีขึ้น
แต่พอขอเมียดูโทรศัพท์อีกรอบเพื่อรีเช็คว่าเออเธอติดโซเชียลลดลงแล้วใช่ไหมเท่านั้นแหละครับ
เขาบอกว่าไปเจอว่าเมียเนี่ยคุยกับคนในโลกออนไลน์เชิงชู้สาวก็เลยทะเลาะกันอีกรอบหนึ่ง
คราวนี้ก็อะงั้นแยกกันก่อนสักพักหนึ่งก็แล้วกันแยกกันอยู่
ตีสองกว่าคืนวันที่ เจ็ด กันยายนที่ผ่านมาครับ วงจรปิดจับภาพนาทีที่นายบัณฑิต
เขาอ้างว่าเมียเนี่ยพาลูกชายอายุสามขวบหนีออกจากบ้านขึ้นรถแท็กซี่สีชมพูออกไป
แล้วก็ไปลงแถวบ้านของแม่ยายของนายบัณฑิตเนี่ยก็คือแม่ของเบียร์เนี่ยนะฮะ
อยู่ห่างไปประมาณหนึ่งกิโลเมตร ผ่านมาเกือบยี่สิบวันแล้วตามหาเมียไม่เจอติดต่อก็ไม่ได้
มันทุรนทุรายกระวนกระวายใจครับไปแจ้งความกับตำรวจสภ.ค่ะปากเกร็ด
ตั้งแต่แปดกันยาที่ผ่านมา ก็เหมือนยังนิ่งๆอยู่อืม
กลัวคดีจะไม่คืบ นายบัณฑิตวันนี้เจอนักข่าว
มิ้นและคุณผู้ชมลองดูนะครับ เล่าไปร้องไห้ไปมือเนี่ยปาดน้ำตาแล้ว
ปาดน้ำตาเล่าบอกว่าโอ๊ยกังวลมากเลยกลัวว่าเมีย
มีข้อความแชทค้างที่ยังไม่ได้อ่านเนี่ยโอ้โหร้อยห้าสิบกว่าข้อความ
แล้วตอนที่เมียออกไปจากบ้านพร้อมกับลูกคนเล็กเนี่ยมี
ทรัพย์สินติดตัวไปด้วยนะ มีทองสองบาทแล้วเงินสดอีก ค่ะ
จำนวนหนึ่งไม่รู้ว่าเท่าไหร่อะตอนนี้ถ้าหากว่าเมียดู
ข่าวอยู่อยากบอกว่ากลับมาเถอะจ้ะเมียจ๋า มาคุยกันดีๆตกอืม
ลงกันดีๆนะปีหน้าลูกต้องเข้าเรียนแล้วนะตัวเธอ ลองฟัง

อย่างคนที่เขาคุยด้วยรูปโปรไฟล์ก็ยังเป็นอวตารเลยอะไร
เลยตัวตนไม่รู้ตอนนี้เขายังมีเงินมันยังดีอยู่แน่นอน
ครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เงินหมด ลูกผมจะอยู่ยังไงปีหน้า
ต้องเข้าโรงเรียนมีอะไรกลับมาคุยกันถ้าไม่อยากอยู่
ด้วยกันแล้วกลับมาคุยกันแล้วก็หาข้อตกลงเรื่องลูก
ผมควรจะมีสิทธิ์ได้เจอลูกบ้างไม่ควรเจอแบบนี้ครับ
ที่จะมาเปิดใจเล่าให้กับพี่กั้งพัชรวรินทร์นักข่าวของเรา
ฟังเนี่ยก่อนหน้านั้นตอนที่ไปโรงพักไปตามความคืบหน้าทาง
คดีมิ้นและคุณผู้ชมดูสิครับเนี่ยฮะโอ้หายใจฟืดฟาดเลยเพราะใส่
แมสด้วยไงแล้วร้องไห้ด้วยสะอึกสะอื้นนะฮะ
ปาดน้ำตาแบบนี้ นี่คือความในใจของนายบัณฑิตที่ตามหา
เมียแล้วก็ลูกอีกฝั่งหนึ่งครับ สมมุติว่าชื่อคุณหมวยก็แล้วกัน
นะคุณหมวยนี่คือเป็นแม่ของเบียร์ มีศักดิ์เป็นแม่ยายใน ค่ะ
บัณฑิตครับ แม่ยายของนายบัณฑิตเนี่ยออกมาให้ความเห็นเรื่อง
ที่เกิดขึ้นบอกว่าทุกคนใจเย็นอย่าเพิ่งประนามหยามเหยียด
ว่าลูกสาวฉันไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ เพราะขอความเป็นธรรมให้อืม
ลูกสาวฉันด้วยตอนนี้ลูกสาวฉันยังพูดไม่ได้ไม่รู้อยู่ไหน
ก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย แต่ที่ผ่านมาลูกสาวเล่าว่าลูกสาว ค่ะ
ฉันถูกลูกเขยก็คือนายบัณฑิตทำร้ายร่างกายหลายต่อหลาย
ครั้ง แม่ยายไม่ได้พูดปากเปล่าเอาแชทแชทที่หลานชายคนโตก็คือ อืม
ลูกของนายบัณฑิตแล้วก็เบียร์ ส่งมาเล่าให้ยายฟัง แม่เบียร์ ค่ะ
บอกให้บอกน้าไว้หน่อยนะเผื่อวันไหนมารับแม่ยายก็ตอบหลาน
กลับไปครับบอกว่า ยายว่าวันนี้มันตีแม่เองอีกแน่เลย หลานตอบ
กลับมาบอกต้องรอดูครับยาย ยายก็เลยบอกว่าแล้วจะทำไงดี
ลูก หลานตอบว่ายังไงรู้ไหม ข้อความด้านล่าง อืมหลานว่าไงคะ อ้อ
ฝั่งซ้าย ทำอะไรไม่ได้อะยายอย่างที่บอกโดนทุกอย่างแล้วทั้ง
ตบทั้งตีเหลือแค่โดนฆ่าแล้วยายเขาไม่ปล่อยใครไปหรอก
เดี๋ยวนะนี่คือลูกใช่ไหม ลูกลูกของนายบัณฑิตกับ เมียก็
คือเบียร์ คือลูกพูดถึงพ่อกับแม่ เนี่ย ให้ยายฟังใช่ไหม ยายบอก
หลานส่งข้อความมาตอบแบบนี้ฉันจะทำยังไงดีล่ะ โอ้ย
ตายแล้ว อันนี้คือแชท ที่แม่ยายของนายบัณฑิตเอามาให้นัก
ข่าวดูแล้วบอกว่าเนี่ยหลานส่งข้อความมาแบบนี้ คนเป็นแม่
ห่วงและห่วงลูกสาวมากนะห่วงหลานด้วยนะ ส่วนตัวลูกเขย
นั้นแม่ยายบอกว่าก็ไม่ค่อยรู้หรอกนะว่าเขามีหนี้สินอะไร
บ้างแต่ว่าที่ผ่านมาลูกเขยชอบให้ลูกสาวฉันเนี่ยไปกู้เงิน
นอกระบบ คาดว่าคงจะมีเรื่องการพนันขันต่ออยู่บ้างแหละเพราะ
ถ้าไม่เล่นก็คงไม่เดือดร้อนต้องให้เมียไปกู้หนี้ยืมสินหรอก
มั้งแม่ยายตั้งข้อสังเกต บอกอีกครับคืนก่อนเกิดเหตุลูกเขยเนี่ย
บัณฑิตเขาบอกว่าจะมารับเมียเขากลับแต่ลูกสาวกลัวมาก
ถึงขั้นร้องไห้แม่ก็เลยปลอบลูกบอกว่าลองกลับไปก่อนไหมลูก
ถ้าหากว่าอยู่ไม่ได้ค่อยโทรมาหาแม่นะลูกนะ ยังไม่ทันได้
กลับไปลูกสาวพาหลานหนีออกจากบ้านเลยครับ ตอนนี้ยังติดต่อ

แม่ยายของนายบัณฑิตบอกว่า ถ้าหากว่าตอนนี้ ลูกฉันยังมีชีวิต
อยู่ก็คิดว่าคงอยู่อย่างลำบากแหละและรอคอยนะแม่รอคอยลูก
ติดต่อกลับมานะดังนั้นถ้าหากว่าคุณเบียร์ดูอยู่นะฮะดูข่าว
นี้อยู่ติดต่อกับคนที่บ้านหน่อยตอนนี้คนที่บ้านเป็นห่วง
อย่างมากสิ่งที่แม่บอกคือมาคุยมาเคลียร์กันดีนะลูกนะ
คุยเคลียร์ให้จบเถอะแล้วก็เริ่มต้นชีวิตกันใหม่ ส่วนเรื่องที่
ลูกเขยอ้างว่าลูกสาวไปติดผู้ชายคนใหม่อันนี้แม่ไม่รู้สิ่ง
ที่แม่รู้คือลูกเขยเป็นคนขี้หึง และตอนนี้สิ่งที่ลูกเขยทำ
พยายามตามข่มขู่ ตาม ข่มขู่อะไรอะ แม่บอกว่าพยายามตามข่มขู่แล้วพอไป คะ เออ
ปรึกษาตำรวจตำรวจแนะนำให้แจ้งความเอาไว้ดังนั้นแม่ขอให้
ทุกคนฟังความทั้งสองด้านอย่าเพิ่งรีบตัดสินว่าลูกสาวแม่เป็น

ไม่ใช่ง้อนะโทรข่มขู่โทรด่าโทรอะไรตลอดเวลา

ใช่ แล้วก็นะอย่างว่าเขาก็มีของอยู่บ้าน

มีการขู่โชว์ปืนโชว์อะไรด้วยเหรอแม่?
มีนะเพราะแม่ก็ห่วงห่วงทั้งคู่แหละ

แล้วก็คือถ้าต่อมาก็คืออยากจะเหมือนกับว่าให้มาคุยกันมาเคลียร์ไปเลย
ให้มันจบไปจะยอมเลิกดีไหมอะไรอย่างนี้
เหมือนกับว่าก็มีหนี้เยอะเหมือนกันนั่นแหละ
แล้วก็ล่าสุดก็เหมือนให้ลูกสาว พยายามกู้กับพวกแอปเงินกู้ทั้งหลาย
แม่ยายนายบัณฑิตเนี่ยนะฮะยังเอาโพสต์ของนายบัณฑิตที่ข่มขู่ตัวเองมาให้ดูด้วยครับ
บอกว่า ตอนนี้ชีวิตไม่มีอะไรจะเสียแล้วเดี๋ยวจะได้รู้กันว่าคนอย่างผมจะทำอะไรได้บ้าง
ถ้าผมเป็นคนดีแม่ผมคงจะไม่พูดว่าคนอย่างมึงบวชไปก็ไม่ได้บุญหรอก
ผมเป็นคนไม่ดีจริงๆแล้วที่เราเบลอไว้นั่นคือคำที่รุนแรงมากนะฮะ ค่ะ
ปรับให้มันซอฟต์ขึ้นมาหน่อยก็แล้วกันผมเป็นคนไม่ดีที่แค่พยายามจะกลับตัวเป็นคนดี
ในเมื่อถ้าเป็นคนดีแล้วโดนทำร้ายก็ต้องเอากันสักตั้งให้รู้ว่าถ้ากูไม่ดีมันจะเป็นยังไง
ถือว่าพวกคุณมีแต้มบุญอยู่นิดหน่อยที่ผมยังมีห่วงกับลูกผมอีกสองคนแล้วเจอกัน
ติดแฮชแท็กเริ่มต้นสงครามประสาทและมีแฮชแท็กอีกหนึ่งข้อความครับมาดูว่าใครจะบ้าก่อนกัน
อันนี้เป็นข้อความที่แม่ยายนายบัณฑิตบอกว่าเนี่ยเขาโพสต์ข่มขู่แม่แบบนี้จะให้แม่ทำยังไงอะ
ยังมีแชทข้อความที่นายบัณฑิตส่งหาเมียตัวเองครับแต่ส่งไปคือเป็นรูปกระสุนปืนและปืนแล้วบอกว่ากูได้แล้วกูพร้อมแล้ว
นี่ฮะ ข้อความนี้แชทนี้ครับ อีกข้อความเขียนว่าถ้าอยากจะลากใครเข้ามายุ่งก็เอามาเลยทีเดียวจะได้รวมยอดเลยทีเดียวครับ
แม่ยายนายบัณฑิตบอกว่าตอนนี้ไปลงบันทึกประจำวันแล้วเรียบร้อยกรณีถูกข่มขู่นะฮะ ส่วนลูกของแม่เนี่ยเชื่อว่าน่าจะยังปลอดภัยดีแหละแต่ขอหายเงียบก่อน ไปตั้งหลัก และถ้าลูกลำบากเดี๋ยวคงติดต่อแม่กลับมา นี่เป็นข้อมูลทั้งสองด้านนะครับอย่างไรก็ตามเดี๋ยวรอติดตามความคืบหน้าเรื่องนี้และคำชี้แจงจากฝ่ายหญิงด้วยค่ะรวมถึงทางคดีว่าตำรวจจะว่าอย่างไรนะฮะ